อบจ.

ครับผมเอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงการแข่งขันนะครับ
ภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนนะครับ
เดิมพันกันด้วยหยาดเหงื่อนะครับกับเงินรางวัล
สามหมื่นบาท
โอกาสนะครับมีเพียง ครั้งเดียวนะ
ถ้าทำได้ตามเวลาที่กำหนดแล้วก็ถูกระเบียบทุกอย่าง
ถูกกดทุกอย่างรับไปเลย สามหมื่น บาท
แต่ถ้าทำไม่ได้รับแค่ครึ่ง ครึ่งเดียว
ลดให้เหลือครึ่งเดียว ครึ่งลดให้ครึ่งหนึ่ง
จะมีรอยยิ้มหรือมีน้ำตา
เราจะพิสูจน์พลังสามัคคีของพวกแม่แม่
ที่วันนี้นะคะในช่วงขอแรงของเรา
แต่อยากจะรู้ว่าคนที่เข้าแข่งขัน
ท้าเราเข้ามานี้เป็นใคร
เป็นชุมชนที่ทำครกเหล่านี้แหละค่ะ ไปดู อ่า
หากพูดถึงตำบลอ่างศิลาจังหวัดชนบุรีแล้วครับ
สิ่งแรกที่นึกถึงก็คือครกหินนั่นเอง
ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนู่นนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยยังถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน
ที่นำชื่อเสียงมาให้แก่ชาวอ่างศิลาอีกด้วยนะ

ก็มีโรงเรียนพระตำหนักมหาราชครับ
เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของลูกหลานในตำบล
ซึ่งที่นี่เนี่ยเปิดเป็นสถานที่สอนหนังสือมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หก
ปัจจุบันครับมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คน

รั้วโรงเรียนครับจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ในการระวังบุคคลภายนอกที่ไม่หวังดี
ซึ่งอาจสามารถเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน
และทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้
ก็คือโรงเรียนเนี่ยอยู่ในเขตชุมชน
แล้วก็ไม่มีรั้วรอบขอบชิด
ทำให้มีบุคคลภายนอกที่สามารถเข้ามาใช้บริการในโรงเรียน
ไม่ว่าห้องน้ำไม่ว่าพื้นที่ต่าง
ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับนักเรียน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะครับ

อยู่ก็มีเด็กใช้ห้องน้ำอยู่นะครับเป็นเด็กผู้หญิง
ไม่ได้ให้เด็กออกก่อนนะครับก็มีการใช้ร่วมกับเด็ก
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับกับนักเรียนของเรา
เพราะฉะนั้นก็เลย จำเป็นที่จะต้องหางบประมาณในส่วนต่างๆ
มาสร้างรั้วโรงเรียนให้ให้ได้นะครับ
วันนี้ครับชาวตำบลอ่างศิลา
ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของลูกหลาน
จึงนำวิถีชีวิตด้านการทำครกหินมาประยุกต์เป็นเกมการแข่งขันขึ้น
โดยที่ชาวบ้านในชุมชนรวมตัวกันมาจำนวน ยี่สิบ คน
เพื่อปฏิบัติภารกิจพิชิตฝันในครั้งนี้
ก่อนจะลงสนามจริงครับก็ทำการซ้อมกันครับ
งานนี้ครับจะได้เงินทุนมาทำรั้วโรงเรียนให้กับน้องๆกันหรือเปล่า
ต้องไปลุ้นกันครับรายการอบจมหาสนุกเอาใจช่วย
และนี่คือตัวแทนชาวบ้านนะคะ คุณจินตนาพุ่มอรุณค่ะ แม่แอ๋วค่ะ
แม่แอ๋วสวัสดีค่ะ แม่ แอ๋ว สวัสดี ค่ะ

ครกหินอ่างศิลานะคะ ดั้งเดิมก็จะมีเป็นเกล็ดแวบๆค่ะ
จะมือเหมือนประกาย เพชรค่ะ ประกายเพชรอันนี้นะคะ อ่าจะมี ประกายเพชร ค่ะ
คือมันจะเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับมงคลขึ้นบ้าน ใหม่แต่งงาน เออ
ก็ต้องใช้ครกหินอ่างศิลาเขาจะว่ามีเงินมีทองพร้อมเสร็จ
โอ้ ลองเดาซิว่านี่ราคาประมาณเท่าไหร่

ผมว่าใบนี้นะ น่าจะมีถึง สามพันห้าร้อย

แม่แอ๋วบอกไปราคา
ราคาลูกนี้นะคะอยู่ในที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ
โอ้ผมทายต่ำมากเลย สามพันห้า
ทำไมอะ ทำไมมัน มันแพงอะไร หายากค่ะ และลูกใหญ่เป็นหินแท้ดั้งเดิมของอ่างศิลาหา
มีกี่ขนาดแม่มีกี่ราคาครกเรา
ตั้งแต่ใหญ่สูตรสองหมื่นฝาจนเหลือห้าร้อย สามร้อยคือเล็กลงมา
แต่วันนี้ที่ชุมชนนี้อ่างศิลานี้
ถ้าเรามาเล่นเกมนะคะ คิดว่าชุมชนเราจะชนะไหม

ต้องได้สิคะเพื่อชุมชนเพื่อโรงเรียนพระตำหนักค่ะ
นี่ นี่ นี่เลยจะไปทำรั้วจะไปทำ

เชียร์นะลูกนะวันนี้เงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปทำรั้วให้หนูนั่นแหละ
อะเราไปดูกติกากันค่ะ
กติกาเกมวิ่งครกยกเข้าเส้นชัย
ชาวบ้านจำนวน ยี่สิบ คนร่วมแรงร่วมใจกัน
ขนครกจำนวนหนึ่งร้อยใบไปยังเส้นชัย
ที่ทีมงานกำหนดไว้และจัดเรียงเป็นพีรมิตให้สวยงาม
จำนวนเจ็ดกองแบบนี้ภายในเวลาสองนาทีครับ
ถ้าทำได้ก็รับไปเลย สามหมื่น บาท
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จรับเงินรางวัลไปเพียงแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
สู้ๆเด้อพี่น้อง
พร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะแม่จ๋า

ทำให้ได้ให้ดีนะครับ

ภายในเวลาสองนาทีต้องเรียงให้ได้หนึ่งร้อยใบ นะครับ
เป็นงานที่หนักพอสมควรเพราะฉะนั้นท่องไว้ท่องไว้
เพื่อรั้วโรงเรียนนะครับ

ไป เร็ว สู้สู้แม่แม่สู้สู้แม่แม่สู้สู้แม่แม่สู้สู้แม่แม่สู้สู้แม่แม่สู้สู้
แม่แม่สู้สู้เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วแม่แม่สู้สู้ มีเวลา

มีเวลา แม่แม่สู้สู้

แม่แม่สู้สู้แม่แม่สู้สู้ เร็วแม่เร็วเร็

ทำไมดึงออกไปโน่น เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไร
เวลาไปได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยล่ะครับ

แม่แต่ละคนเนี่ยแรงเยอะเหลือล้นจริงครับ

ก็เอาเงินไปทำรั้วโรงเรียนให้กับน้องกันเลย
สามหมื่น บาท
ขอบคุณชาวชนบุรีและอบจชนบุรี

ขอบคุณพี่นุ้ยค่ะ ขอบคุณมาก เลยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ

อยู่กับเรานะคะ และขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณโรงเรียนชนกัญญานุกูลนะคะ

นอนอุ่นหลับสบายครับผม
ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วขอบคุณที่ติดตามชมเรานะคะ

เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ในวันอาทิตย์หน้ากับ

สนุกได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
สนุกทุกที่โชว์ของดีทั่วเมืองไทย
สามัคคีกันทุกวัยสู้สุดใจเพื่อชุมชน

จากความสามัคคีของคุณครูและผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย
อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มาปฏิบัติภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชน
ด้วยการมาแข่งขันกันเพาะชำผักสวนครัวลงถุงนม
กับเกมที่มีชื่อว่าพับถุงนมเพาะชำผักสวนครัว
ตอนนี้เนี่ยครับพวกเขาก็ได้สามารถสารฝันโรงเรือนกลางมุ้งให้ผักสวนครัวของน้องๆนักเรียนได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
แมลงศัตรูพืชก็ไม่สามารถเข้ามากัดกินผักสวนครัวของน้องได้อีกต่อไป

มาแล้วจ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์
กับของที่ระลึกจากรายการอบจมหาสนุก
พี่น้องฝาแฝดที่มาโชว์ในช่วงขอบอกยกกำลังสองมีความสามารถในด้านใด
ระหว่าง หนึ่ง ยิงหนังสติ๊ก หรือ สอง ยิงธนู
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกต้อง
ในวันศุกร์ถัดไปหลังจากรายการออกอากาศนะจ๊ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป